นครพนมต้องบอกนะแลนด์น้ำกัน
ไปต่อไปด้วยกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เจ็ดเดือนเจ็ดเมื่อวานนี้นครพนมเขาก็ถือเลิกดีเหมือนกัน
ทำพิธีบวงสวงใหญ่องค์พญาศรีสัตนคราชครบแปดปีค่ะ
เปิดฉากเมื่อวานนี้มีคนสวยคนสวยมีมงด้วยน้องไผ่หลิวคุณผู้ชมค่ะ
น้องไผ่หลิวมิสแกรนนครพนมนะคะแล้วก็น้องชมพู่นะฮะ
วอลเลขทีมชาติมาร่วมรำบวงสวงสวยจริงสวยทั้งคู่เลยนะ
คุณผู้ชมดูลีลาการไล่รำเขาซะก่อนสวยงามอ่อนช้อยไม่แพ้นางรำอาชีพ
แล้วคือออร่าสวยแล้วขนาดนั้น อย่างกับนางในวรรณคดีนะเธอ
อีกคนนึงก็นักวอลเล็บบอลทีมชาติเป็นลูกเป็นหลานชาวนครพนมคุณผู้ชม
สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดด้วย
และต้องบอกเลยว่านี่คืองานใหญ่แห่งปีจริง
นอกจากไผ่หลิวแล้วก็ชมพู่แล้วนะคะ
ยังมีนางรำอีกแปดชนเผ่าอุ้ยไม่ธรรมดา
นำเครื่องสักการะบูชามาถวายต่อองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ
เพื่อประกอบพิธีบวงสวงครบแปดปี
ในการก่อสร้างองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ

ที่มีการก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะ
ก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญของจังหวัดนครพนม
คุณผู้ชมดูความอลังการขององค์พญานาคนะ

ริงนี่คืองานระดับจังหวัดที่แบบว่าโอ้โหปากต่อ
ปากหลายคนบอกว่ามีทุกปีก็ต้องไปให้ได้สักปีนึงล่ะนะฮะ

ได้ถูกก่อสร้างขึ้นด้วยโลหะทองเหลืองเห็นไหม

เป็นองค์พญานาคขดตัวชูเสียนพ่นน้ำ
ฟังดีเจ็ดเสียนด้วยกันมีความสูงตั้งแต่ฐานลำตัวประมาณเก้าเมตรนะฮะ

กว้างประมาณหกเมตรตั้งอยู่บนแท่นประดิษฐานสูงประมาณห้าเมตรน้ำหนักรวมเก้าตันคุณนับเลขเก้าซิมีมากี่แล้ว

ตัว
ห้าเก้า หลายคนเอาไปเรียงกันดูแล้วกัน

ไม่เป็นไร เจ็ดเก้าหกห้าเก้าย้ำอีกครั้งนะคะ เก้าหก
โดยองค์ท่านก็ประดิษฐานหันหน้าไปทางแม่น้ำโขง
เป็นที่เคารพสัทธาทั้งชาวไทยแล้วก็พี่น้องชาวลาวด้วยค่ะ

ยิ่งใหญ่อลังการน้องไผ่ลิวก็สวยคุณชมพู่ก็รำสวยด้วย
ไปเที่ยวเลยเนาะสาธุได้ไปเห็นสักทีคงจะเป็นบุญตา